ดูหน้ามืดช่วงนี้ลาหูอมหรือเปล่า

ทักบ่อยแล้วเรื่องนี้ดิฉันไม่ซีเรียสเลย
แต่ว่าไม่รู้ว่าสาวปันเนี่ยจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยเธอบินไปแดนอีเหนาใช่ไหม
โดนนายกเทศมนตรีค่ะทักมาว่าสวยแบบนี้
หวังว่าเธอจะไม่ใช่ผู้ชายนะจ๊ะ
เออก็เลยเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
นี่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะไปเมืองอื่นก็โดนเหมือนกัน

คืออย่างนี้สาวปันเนี่ยนะคะ
เธอได้โพสต์ภาพเขียนกระดาษในมือเนี่ย
ทีนี้นายกเทศมนตรีเมืองบันดุงจังหวัดชาวาตะวันตกของอินโดนีเซียเนี่ย
เขาก็รีโพสต์คุณแล้วก็ตามมาแคปชั่นแซวว่า
เป็นเรื่องน่ายินดีที่คนดังของไทยชอบบันดุง
แต่หวังว่าเธอจะไม่ใช่ผู้ชายนะ
แฟนคลับนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนแดนอีเหนาไม่ได้บ้านเรานะ
วิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เลยว่าการกระทำของท่านนายกนี่นะคะ
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะ
ปันเองยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกนอยอะไรเลย
มองว่าเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำแต่ยังไงซะ
เธอก็อดปลื้มไม่ได้ที่มีแฟนคลับอินโดนีเซียชื่นชอบ
แล้วก็ขอบคุณด้วยที่เป็นห่วงความรู้สึกของเธอขนาดนี้ค่ะ
เคลียร์เรื่องนี้ไปจบปุ๊บเรื่องใหม่แทรกเสียบเข้ามาทันทีเลยนะคะ
ต่อกันเลยไม่รู้ว่ากระแสข่าวลือที่แบบโอ้โห
มาเยอะเลยทีเดียวว่านางเอกสาววัยใสโดนพักการเรียนเพราะลอกข้อสอบ
ทีแรกเขายังไม่ได้ระบุชื่อนะแต่ว่าหลายคนบอกว่าอ่านไปอ่านมามันเข้าเขาว่าจะเป็นปันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวนี้มันลือมาจากไหนแต่หลายคนอย่างที่บอกไปพุ่งเป้ามาที่เธอแล้ว
เธอจะตอบว่าอย่างนี้ค่ะคุณแบบตรงไปตรงมาตามสไตล์เธอเลย
ไม่ใช่ปันแน่นอนเพราะเพิ่งจะไปเรียนมาอีกทั้งเธอเองไม่เคยคิดลอกข้อสอบใคร
ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้จบปะ นะคะเป็นอันว่าเคลียร์ทุกประเด็น ชัดเจนป่ะ
เรื่องที่ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ยเชื่อว่าถ้ามาทักดิฉัน
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวดิฉันยินดีและชื่นชมมาก
เพราะว่ากระเทยไทยเดี๋ยวนี้สวยไกลดังไกลระดับโลกดูซิ
ขนาดมิสอินเตอร์เนชนัลควีนล่าสุดไทยยังครองมงกุฎเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่แคร์อย่าไปแคร์คำคนนะคะปัน
สวยๆยิ้มๆค่ะงดดราม่านะคะเรื่องนี้